ตัวนี้ค่ะบุกเข้ามาถึงบ้านนะคะแล้วก็กำลังเขมือบเหยื่อต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ

เห็นจะจะเลยค่ะว่ามันกำลังเขมือบเหยื่ออยู่
แล้วมันกินอะไรคะ หนูค่ะน้องใบตองถูกต้อง หนูป่ะ
ว้าย กินหนู สองตัว โอ้ย หนูตัวใหญ่กินไปสองตัว จุกจุกไปเลยจ้า
บอกว่าตื่นมาตอนดึกประมาณตีสองกว่าจะลุกไปห้องน้ำอะ
แต่ดันมาเจอเจ้างูเหลือมตัวนี้กำลังเขมือบหนูอยู่คาตาเลยค่ะ
ทันใดนั่นแหละโอ้โหตาโตรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้นะ
แต่จังหวะนั้นคือจะไล่ก็ไม่กล้าไล่นะคะก็เลยปล่อยให้งูเหลือมมันเขมือบน้องหนูจนเสร็จเรียบร้อย
สุดท้ายมันกินเสร็จไปไหนรู้ไหม มันหนีไปเลยอะ ยังไง
ก็ควรจะปล่อยมันไปเถอะมันอิ่มแล้วอะมันเลื้อย

ให้โรยเกลือไหมพริกไทยด้วยหรือเปล่า รสชาติเป็นยังไง เออไม่เป็นไร ชอบแบบ
คลีน ไม่ต้องปรุงเยอะกินสดๆอย่างนี้เลยค่ะ พอเธอเห็นอย่างนี้นะ อ๋อชอบแบบคลีนๆนะ

เราไม่กินอะไรเยอะทีละตัวกินแล้วอิ่มแล้วค่อยกินใหม่